พรุ่งนี้กับมาเลินนี้จะเป็นวันปิดบัญชีครั้งสุดท้าย
ระหว่างฝ่ายค้านกับรัฐบาลครับเนื่องจากจะมีการเปิดอภิปรายแบบไม่ลงมติ
ในการซักฟอกรัฐบาลฝ่ายค้านนั้นเตรียมขุนพลไว้มากมายในการซักฟอกครั้งนี้
ส่วนรัฐบาลเองเขาก็เตรียมผู้กล้าเหมือนกันในการตอบโต้กับการลงมติ
การอภิปรายในครั้งนี้ถึงแม้ไม่ลงมติแต่ว่าจะดูเดือดขนาดไหน
และรัฐบาลของลุงตู่จะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับเจาะสนามการเมืองครับ
เหลือเวลาอีกสองวันจะเป็นศึกแมทสุดท้ายระหว่างรัฐบาลและฝ่ายค้าน
ก่อนที่สภาจะปิดตัวลงอย่างถาวร

เนื่องจากรัฐบาลลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จะสิ้นอายุไขในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมเดือนหน้า
การอภิปรายหรือการซักฟอกรัฐบาลโดยไม่ลงมติ

คือเวทีที่พักฝ่ายค้านจะใช้เล่นงาน
ลดแต้มความนิยมของฝ่ายรัฐบาล
ก่อนการเลือกตั้งครั้งใหม่ที่จะมาถึงในเดือนพฤษภาคมนี้
เมื่อเช็คความพร้อมของฝ่ายค้านในศึกนี้
พบว่าได้เตรียมขุนพลฝีปากกล้าไม่น้อยกว่าสามสิบคนไว้ถล่มรัฐบาล
ขณะที่ฝ่ายรัฐบาลก็เตรียมองครักษ์ฝีปากแจ๋วไว้สวนกลับเหมือนกัน
ลุงตู่เองก็บอกว่าพร้อมชี้แจงเช่นกัน
ก็ข่าวมาจากไหนล่ะผมไม่รู้อะก็เห็นทุกคนก็ยืนยันว่าเขาก็ยินดีไปร่วมอยู่นะนี่นะนะผมก็ยินดีเข้าไปตอบแค่นั้นเอง มันจะเกิดไม่เกิดก็ก็ดูกันแล้วกันว่าว่า
ทำไมไม่เกิดไม่เกิดเพราะอะไรนะ
ผมก็ชี้แจงได้หมดอะนะชี้แจง แต่มันชี้แจง เข้าใจว่าคงเป็นเรื่องที่เคยเคยเคยอะไรอภิปรายไปแล้วบ้างละนะส่วนใหญ่เนาะ เป้าหมายหลักของฝ่ายค้านคือร่วมกันประจาน
การบริหารงานที่ล้มเหลวตลอดสี่ปีของรัฐบาลโดยมีลุงตู่เป็นจำเลยที่หนึ่ง
ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี เสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นจำเลยที่สอง สาม และสี่ตามลำดับ
รวมทั้งคนอื่นๆอีกมากมาย อย่างไรก็ตามการอภิปรายทั่วไปในครั้งนี้มีกระแสข่าวล้มญัตติปลิวออกมาเป็นระยะ
เพราะมีบางฝ่ายไม่ต้องการให้ฝ่ายค้านถลกหนังส่งท้าย
ซึ่งคนในซีกรัฐบาลอย่างนายชินวรบุญเกียรติรองประธานวิปฝ่ายรัฐบาล
จากพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมายอมรับว่าเป็นเรื่องจริง
และเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีแก่นำพักพลังประชามรัฐรายหนึ่ง
ต่อสายหาบรรดาแกนนำพักร่วมรัฐบาลเพื่อล็อบบี้
ไม่ให้เซ็นชื่อเข้าร่วมการอภิปรายแต่แกนนำบางพักก็ไม่ค่อยเห็นด้วย
ที่สำคัญวิธีนี้จะทำให้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลเสียหายหนักกว่าการที่มีการอภิปราย
เพราะสังคมจะมองว่าหนีการตรวจสอบ
อย่างไรก็ตามเมื่อเช็คเสียงองค์ประชุมสภาล่าสุด เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ยอดสอสอในสภาทั้งหมดมี สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คน แต่หยุดปฏิบัติหน้าที่ไป เจ็ด คน
จึงเหลือยอด สี่ร้อยยี่สิบ คนและกึ่งหนึ่งคือ สองร้อยสิบ คน
โดยรัฐบาลมี สองร้อยยี่สิบเก้า เสียงฝ่ายค้านมี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เสียง และไม่มีสังกัด สิบเอ็ด คน
เพราะลาออกจากพักเก่ายังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกพักใหม่
และจากการตรวจสอบแผนรับมือของรัฐบาลล่าสุดพบว่า
จะให้เปิดการอภิปรายไปก่อนแต่ถ้าสอสอฝ่ายค้านเล่นหนักในบุคคลสำคัญ
และจะมีมือดีเสนอนับองค์ประชุมเพื่อให้เกิดการสะดุดเดินหน้าต่อไปไม่ได้
และหากสอสอในสภามีไม่ถึงสองร้อยสิบเสียงก็เกมโอเวอร์สภาล่มตามระเบียบ
เกมนี้มันคือทฤษฎีสมคบคิดโต้กลับไม่ให้ฝ่ายค้านใช้เวทีสภาหลอกด่ากันง่าย
ซึ่งเด็กอนุบาลก็อ่านออก
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน